เราพูดกันไปเรื่องของร้านตัดพงตัดผมเปิดแล้ว
แต่ว่าเห็นทีว่าไฮโซโพกก็ยังคงไม่ไปใช้บริการร้านตัดผม
อย่างคุณอ้ำพัชราภานั่นเองค่ะ
คู่นี้เนี่ยนับวันยิ่งเพิ่มความสวีทขึ้นเรื่อยนะคะ
ปากกับใจเหมือนจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่
ปากเนี่ยไม่ได้บอกหรอกนะว่าเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นอะไรกัน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ
หลังจากต้องแยกกันกักตัวบ้านใครบ้านมันค่ะ
เจอกันคราวนี้พี่อ้ำก็ขอรับบทเป็นช่างทำผมส่วนตัวดูแลเสริมหล่อให้ไฮโซโพกซะหน่อย
นี่เลยล่ะค่ะหนุ่มพกเขาก็เก็บโมเมนต์น่ารักมีช่างผมคนสวยมา ดูแล เขาเอาไว้ใน ไอ จี Story ดูสิคะ เอา น้ำยาขัดรองเท้ามา ป้ายหัวเขา ทำไม
เรียกกันนะคุณค่ะอ้วนอย่างนู้นอย่างนี้อ้วนอย่างนั้นอ้วนอย่างนี้
แล้วทีนี้พี่อ้ำก็ดูแลใจใส่ลูกค้าคนนี้เป็นพิเศษสุดเลยนะคะ
งานนี้แฟนเห็นเป็นอันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยสิคะว่าสองคนนี้เขามุ้งมิ้งกันแค่ไหนค่ะ อ้วนทำไร ยอมผมงอกไง เอาน้ำยาขัดรองเท้ามา
รองเท้าใช่ไหม หูหัวเงาแวบเลย หลังจากนี้หัวใสเลย ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็ดไอ้ที่เลอะๆออกอะ อ่าแล้วก็ดูอยู่ว่าเออตัดผมยังไงอ๋อยังไม่ได้ตัดเขาโกรกสีผมกันทำสีผม
กบงอกหรือจะเปลี่ยนสีผมใหม่

ถามให้โซ่พกก่อนเขากรบงอกจริงหรือเปล่า
น่ะสิเออหวานน่ารักดีนะ